เพราะไม่มีคนเรียกกินข้าว

ทนไม่ไหวอัดคลิปออกมาโพสต์

จะมันบ้าบ่ยัน

น่ะ มึงได้สั่งไว้มึงไว้จังสิฮะ น่ะ มึงจะฉี่ได้ปะมึงจะฉี่ได้ปะ อย่า ไปคุณ
ให้มันยังมา เอาผู้ใหญ่มาเลยว่าจังไดบ้านหลวง
กูเอาแท้กูเอาแท้กูเอามึงเข้าคุกแท้
ไม่รู้หิวหรือเมามากกว่ากันแล้วก๊อฟเอ้ย
ภาพแล้วอาจจะไม่ค่อยชัดอาจจะมืดแต่มันก็พอจะเดาเหตุการณ์ออกได้ว่าน่าจะทั้งเมาทั้งหิวร่วมด้วย ตุบตับอยู่
ขับรถบึ้นชนเสาบ้านตัวเองเข้าไป
ลูกสาวโพสต์ขอความช่วยเหลือถูกพ่อแท้ขู่จะฆ่าทุกคนในบ้าน
ต้องย้ายหนีไปอยู่กับบ้านญาติคือบ้านน้าข้างกันนะครับ
อธิบายเรื่องราวแบบนี้ละกันนะฮะลูกสาวกับแม่เนี่ยไปกินข้าวที่บ้านนา
ซึ่งอยู่ข้างบ้านกันนะฮะพอพ่อกลับมาถึงจังหวะนั้น
ไม่มีใครมาเรียกกินข้าวเพราะอะไรเจ้าของคลิปคือลูกสาวบอกว่า
น้ากับพ่อไม่ถูกกันเธอเองก็ไม่ได้กล้าเรียกก็ไม่ถูกกัน
เพราะกินข้าวอยู่บ้านน้าไงนะฮะอีกอย่างจริงพ่อกับแม่
ทางกันมานานหลายปีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้หย่ากันเป็นเรื่องเป็นราว
พ่อเองก็ยังไปไปมามาหามาสู่กันบ้างนะฮะแล้วพ่อเนี่ยจังหวะที่มาเนี่ย
ลูกกับเมียก็กินข้าวอยู่บ้านน้าตัวเองก็ไม่ถูกกับน้า
แล้วก็แยกทางกับเมียด้วยลูกเองก็ไม่ได้เรียกพ่อกินข้าว
พ่อก็เลยโมโหไม่มีคนเรียกกินข้าวใช่ไหม
เสียงดังชนเสาบ้านจนหักเสียหายครับ
ตะโกนถามว่าได้สร้างไว้เนี่ยบ้านหลังนี้ได้สร้างไว้ไหมมาทำแบบนี้
นะฮะแล้วก็ขู่ว่าจะแจ้งความเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด

เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยขู่จะฆ่าลูกกับเมียมาก่อนหน้านี้แล้ว
แถมตะโกนด้วยว่ากูจะชนเสาให้ดู

บอกผู้ใหญ่บ้านเลยว่ากูไม่กลัวหรอก
แล้วกูจะบอกว่ากูเมากูมองไม่เห็น
ผมขออนุญาตพูดตามที่เขาพูดในคลิปเลยนะครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุพ่อก็ทำแบบนั้นจริงคือ
เหตุการณ์ก็โอละเวงตามคลิปที่เราได้เห็นได้ฟังไปนะฮะ
ทีมข่าวลงไปในจุดเกิดเหตุไปถามเรื่องราวจากคุณ
สุขศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เป็นภรรยาของคนก่อเหตุเป็นแม่ของเจ้าของคลิปนะฮะ
ที่บ้านเนี่ยอยู่ที่ปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามเห็นไหมว่าเสาหักเลยนะฮะ
คือเธอกับสามีเนี่ยสามีผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบุญหลายจริงแล้วแยกทางกันมาหลายปีแล้ว
วันที่เกิดเหตุนายบุญหลายพยายามมาขอคืนดีด้วยแต่เธอไม่ยอมคืนดี
มันมีหลายสาเหตุนะคุณผู้ชมจนกระทั่งสิบหกเมษายนที่ผ่านมาวันที่เกิดเหตุ
นายบุญหลายขับรถมาหาที่บ้านด้วยอาการเมาครับนะฮะแล้วขับรถชนเสาบงเสาบ้านเสียหายกันไป
แล้วก็โมโหที่ลูกไม่เรียกกินข้าวด้วยแถมยังขู่ฆ่าเธอกับลูกด้วย
ก่อนหน้านั้นมางัดบ้านแล้วจะเข้ามาในบ้านจะไปหาเธอก็กลัวครับหนีออกไปอยู่บ้านญาติ
ก็คือบ้านน้าเนี่ยใกล้กันนะฮะสุดท้ายต้องหนีออกไปนะฮะญาติก็มาช่วยครับนะฮะแต่ก็ไม่ได้วายเลยคุณผู้ชม
นายบุญหลายก็ยังเข้ามาก่อกวนอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับครับนะฮะล่าสุดเธอไปแจ้งความแล้ว
ไปลงบันทึกประจำวันแล้วที่สพประจันตคามตำรวจเตรียมออกหมายเรียกนายบุหลายมาสอบปากคำ
และดำเนินคดีทั้งเรื่องของคมคูทำลายทรัพย์สินจนเสียหายแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวนายบุญหลายก็คงจะไปสอบปากคำกับตำรวจกันต่อไปนะฮะ